นูที่ห้ามพลาดคือ

อย่างสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอชอบกินอึ่งย่างมาก
แต่กว่าจะได้กินมันไม่ง่ายเลย

แต่ว่าได้ตนอือ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะจริงค่ะ

ก่อนที่เธอจะกิน

ใช่สงสารนะเห็นอึ่งโดนจับมาโอ๊ยเต็มไปเลย

คุณนึกออกไหมตอนเราเอาไปต้ม

ใช่เจ้าของคลิปเนี่ยอยากกินอึ่งนะ
ที่โอ้โหอะปีนึงจะได้กินสักครั้งหนึ่ง

แต่พอไปถึงแล้วเห็นว่าอึ่งมันยังโดดย่อง คืออึ่งมันยังมีชีวิตอยู่
น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยเอาเอาหม้อหนึ่งค่ะพี่ สงสาร

พอหลายคนดูมาถึงช่วงนี้ก็คิดเหมือนกันว่าร้องไห้ขนาดนี้น้องอาจจะไม่ได้สั่งกินแล้ว

หน้าตายิ้มกริ่มมีความสุข ดูช็อตนี้โอ้โห หน้าตาดูมีความสุขมาก
ต่างกันสุดจริงกับตอนที่เห็นอึ่งอยู่ในกระมัง

แต่ตอนกินอารมณ์ดีอยู่ค่ะ

ความจริงที่ร้องไห้เนี่ยเขา

กลัวกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวจะไม่ได้กิน

คอมเมนต์เข้าใจแหละแซวกันว่า

มันอะไรขนาดนั้นคือเอาจริงนะ

ไม่เคยเห็นตัวเป็นที่กระโดดอยู่

เราไปกินสัตว์ที่มันยังเป็นอยู่เอาว่าง่าย

คุณผู้ชมต้องบอกนะมันเป็นวิถีของชาวบ้านเขา

มากินมาย่างอย่างนี้เพื่อการดำรงชีวิต